ส่งกำลังใจให้ครอบครัวแม่แอฟทักษะออนกันดีกว่านะคะ
ก็ต้องบอกว่าแม่แอฟเนี่ยเข้มแข็งมากจริงนะคะ
อย่างที่ทราบนะคะว่าแม่แอฟเนี่ยจะต้องอาจจะต้องสูญเสียคุณพ่อ
คือความเศร้าใจมันแบบมันกลัดน้องอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
แม่แอฟของเรานะคะก็ยังทำหน้าที่ลูกสาว
ส่งคุณพ่อสู่สวงสวรรค์ได้อย่างดีเยี่ยมจริงค่ะ
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจที่วัดธาตุทองนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวของแม่แอฟเนี่ยค่ะ
ก็ได้ทำพิธีเก็บอัฐิแล้วก็นำอัฐิของคุณพ่อ
ไปลอยอังคารที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ

โดยมีครอบครัวของทางฝั่งคุณแม่ของแม่แอฟเนี่ยค่ะ
แล้วก็คุณแม่หมีซึ่งเป็นคู่ชีวิตของคุณพ่อนะคะ
มาร่วมส่งคุณพ่ออย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ
คือครอบครัวของแม่แอฟเนี่ยค่ะจะเรียกคุณพ่อว่าคุณตา
ได้ตามน้องปีใหม่ก็มาส่งคุณตาเพราะว่าคุณตาชอบสัตหีบมากค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
ผู้จัดการของแม่แอฟของเราเนี่ยค่ะก็ได้โพสต์ภาพนะคะ
ท้องฟ้าแจ่มใสคลื่นลมสงบค่ะ
โดยครอบครัวยังได้นำพวงมาลัยมะลิสีขาวช่อใหญ่นะคะ
แล้วก็ดอกกุหลาบค่ะมาทำพิธีด้วยเนี่ยค่ะตามภาพเลย
พร้อมกันนั้นนะคะเรายังได้เห็นภาพผู้จัดการของแม่แอฟค่ะ
ถ่ายร่วมกับหลานรักทั้งสองท่านเนี่ยค่ะภาพนี้เลยนะคะ
คือน้องเนี่ยเป็นลูกของน้องแอ๋มนะคะเป็นน้องสาวแท้ของแม่แอฟของเราเนี่ยค่ะ
คือน้องแอ๋มเนี่ยแต่งงานกับชาวต่างชาติไป
คือครอบครัวของแม่แอฟเนี่ยก็จะมีหลานอยู่สามคน
น้องปีใหม่นะคะแล้วก็มีหลานรักอีกสองคนนี่แหละค่ะ

ซึ่งเหตุผลที่ครอบครัวนำอัฐิของคุณพ่อมาลอยอังคารที่นี่นะคะ
เพราะว่าเป็นสถานที่ที่คุณพ่อชื่นชอบมาก
คือคุณตานะคะเรียกคุณตานุสรชอบ ทะเลมากชอบ เรือใบ ค่ะ อืม
โดยเราจะเห็นได้นะคะว่าสีหน้าสีตาของแม่แอฟของเราเนี่ย

ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะกำลังใจจากคนรอบข้าง
แล้วก็แฟนทุกคนที่ส่งให้เธอนี่แหละค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะล่าสุดเลยค่ะตามภาพที่เห็นค่ะ
แม่แอฟของเรานะคะก็ได้กลับมาทำงานปกติค่ะ
โดยแม่แอฟของเรานะคะยังใส่ชุดดำเพื่อไว้อะไรคุณพ่อนะคะ
ก็สีหน้าสีตาดูสดใสขึ้น
สอบถามจากคนใกล้ชิดนะคะว่าแม่แอฟเนี่ยได้กำลังใจจากคนรอบข้างเยอะจริง
คือแม่แอฟบอกฝากบอกเลยนะคะว่าจะขอบคุณแบบทุกท่านไม่หมดจริงนะคะ

แล้วส่วนหนึ่งที่ได้ไปร่วมงานศพของคุณพ่อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ต้องยอมรับจริงนะคะว่าคุณแอฟทักษะออนเนี่ยค่ะรักคุณพ่อมาก
แล้วเราได้ไปดูย้อนภาพเก่าความผูกพันระหว่างคุณแอฟทักษะออน
แล้วก็คุณพ่ออนุสรเนี่ยแบบสุดยอดในใจจริง ๆนะคะ คือด้วยความที่คุณตาเรียกคุณตา
คุณตาอนุสรนั้นเป็นคนน่ารักมากที่สำคัญนี่นี่ไปดูภาพมา
สมัยหนุ่มคุณตานุสรคุณพ่อของคุณแอฟเนี่ยหล่อมากจริง
เนี่ยค่ะตามภาพเลยนะคะแล้วก็ท่านเป็นคนน่ารักค่ะคือคุณแอฟได้พูดนะคะ
บอกว่าแม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายที่คุณตาอนุสรณ์เนี่ยรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งเนี่ยค่ะ
คือทุกครั้งที่ลูกไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมเนี่ยคุณพ่อยิ้มให้ตลอดเลย
ไม่เคยทำให้แบบลูกสาวหรือว่าคนในครอบครัวแบบรู้สึกเป็นห่วงเลย
นี่คือสุดยอดจริงนะคะแล้วก็แม่แอฟต้องถือว่าแบบเข้มแข็งมากนะ
คือใครที่ได้ไปร่วมงานศพไม่มีวันไหนที่แบบว่าคือแม่แอฟแบบน้ำตาท่วมเลยอะ
เรารู้เลยนะคะว่าเขาเก็บไว้ในใจความรู้สึกทั้งหมดเนี่ย
ว่าเห็นจากภาพแล้วรู้เลยนะว่าคนทั้งวงการเลยรักแล้วก็เอ็นดูแม่แอฟมาก ใช่นะคะ
อย่างคุณยายมาริลีนเองค่ะก็ขอส่งกำลังใจให้กับแม่แอฟด้วยเหมือนกันค่ะ